ก็ต้องไปหาร้านอาหารไปหาที่พัก
แล้วก็ต้องแสดงความยินดีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าร้านอาหารและที่พักในบ้านเรา
มีที่ได้รับดาวมิชลินเพิ่ม
มีที่ได้ปรับระดับของการรับดาวมิชลินด้วย
เพราะเมื่อวานมิชลินเขาเปิดตัวกันอีกแล้วนะครับ
มิชลินได้เปิดตัวคู่มือแนะนำร้านอาหารและที่พัก
ในเขตพื้นที่กรุงเทพมนครปริมณฑล
ก็หมายถึงทั้งนนทบุรีปฐุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาคร
รวมถึงภูเก็ตและพังงาประจำปี สองพันห้า
เป็นการแนะนำร้านอาหารของไทยให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกได้รู้จักกัน
เมื่อวานนี้นะครับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผู้ว่าการยุทธศักดิ์สุพศรร่วมงานเปิดตัวหนังสือ
กรุงเทพมนครปริมณฑลภูเก็ตพังงาประจำปี หกสอง
เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่พักและร้านอาหารนะครับ
สำหรับปีนี้แทนแทนแทนแทนต้องประกาศกันหน่อยนะครับ
คู่มือเล่มล่าสุดนี้บรรจุรายชื่อร้านอาหาร
ผ่านการคัดสรรรวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด แห่งและที่พัก หกสิบเจ็ด แห่ง
มีร้านอาหารที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ร้าน
เป็นร้านอาหารใหม่ สิบเอ็ด ร้าน
เป็นร้านอาหารได้รับรางวัลสองดาวมิชลินก่อนนะ
ดาวมิชลินหรือว่าร้านอาหารยอดเยี่ยมที่ควรค่า
แก่การขับรถออกนอกเส้นทางเพื่อการแวะชิม
อย่างเช่นพี่ทิศเป้นะจะขับรถไปหาคุณน้ำแข็งอาริยา
แต่เดี๋ยวก่อนแวะร้านนี้ก่อนดีกว่า

นี่แหละครับคือร้านที่เขาได้สองดาวนะครับ
มีอยู่ด้วยกันสี่ร้านเป็นร้านอาหารใหม่หนึ่งร้าน
ส่วนร้านอาหารที่ได้รับดาวมิชลินหนึ่งดาว
หรือว่าร้านอาหารคุณภาพสูงที่ควรค่าแก่การหยุดแวะชิม
มี ยี่สิบสาม ร้าน แล้วก็เป็นร้านอาหารใหม่ สิบ ร้านนะครับ
รวมทั้งมีร้านอาหารรางวัลบิบกูมองจำนวน เจ็ดสิบสอง ร้าน
ซึ่งเป็นร้านอาหารใหม่ สี่สิบสอง ร้าน
แล้วก็ร้านอาหารระดับ สาม ดาวมิชลินเนี่ยฮะ ซึ่งจะถือว่าเป็นสุดยอดครับ
ร้านอาหารที่ควรค่าแก่การเดินทางไกล
เพื่อไปชิมสักครั้งหนึ่งคือต้องมุ่งมั่นตั้งใจมาก
แต่ว่าบ้านเรายังไม่มีร้านไหนได้นะครับ

ก็สะท้อนให้เห็นถึงประสบการณ์ด้านอาหารที่หลากหลาย
ทั้งในและก็นอกเขตกรุงเทพนคร
ซึ่งเขาก็คัดสรรเป็นอย่างดีนะครับ

ร้าน หนึ่งที่ถูกจับตามอง นะครับ เจ๊ไฝครับ
ยังคงติดอันดับร้านอาหารที่ได้รับรางวัลหนึ่งดาวมิชลิน
ฝ่ายเปิดร้านอาหารนานถึงสามสิบห้าปีแล้ว
เมื่อวานปิด ผมตั้งใจจะไปทานนะอืม
แต่เมื่อคืนปิดนะฮะเจ๊ไฝบอกขอพักบ้างนะครับ
เอกลักษณ์ของร้านนี้แน่นอนก็คือ
ตัวผู้ปรุงก็คือเจ๊ไฝ
เจ๊ไฝจะเป็นคนที่มีไฝอยู่บนใบหน้า
เราก็เรียกว่าเจ๊ไฝเจ๊ไฝ
ส่วนเรื่องของการปรุงอาหารเนี่ยคุณ
การทำอาหารบนเตาถ่านกลายเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้
ใครจะบอกทำไมไม่ทำเตาแก๊สเร็วดีเร็วดี
ไม่เจ๊ไฝบอกทำเตาถ่านแล้วก็ทำมือเดียว

เน้นคุณภาพปริมาณใช้ของสดชิ้นใหญ่
เมนูยอดนิยมคือไข่เจียวปูราคาอยู่ที่จานละประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมที่สนใจมีร้านอื่นด้วยนะครับ
อย่างร้านหนึ่งดาวมิชลินร้านอื่นก็มีร้านฤดูแนะนำไว้ก่อนเลย
ร้านกานะครับเป็นสองร้านที่ครองรางวัลดาวมิชลิน
ด้วยการเลื่อนระดับมาจากรางวัลเพลตในปีที่แล้ว
นอกจากนี้เราก็ยกตัวอย่างแล้วกัน
แล้วก็มีร้านเมธาลัยสอนแดงโอ้ร้านนี้ก็ดังนะฮะ
เด่นด้วยอาหารรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องถึงรส

แล้วก็อีกหลายร้านลองเข้าไปเปิดดูได้
ฉบับที่สองที่แนะนำร้านอาหารในบ้านเราแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้ดีใจจัง
เขามีแนวคิดที่ว่ายิ่งคนเดินทางมากเท่าไหร่
ก็จะยิ่งใช้ยางรถยนต์มากขึ้นเท่านั้น
เขาก็เลยหาร้านอาหารแล้วก็ที่พักที่ดีนี่แหละค่ะมานำเสนอ
เยอะที่สุดในโลกนี่คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ

ในการเดินทางเพื่อไปหาที่พักและร้านอาหาร

เยี่ยมนะครับเว็บไซต์นะครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะ